คุณผู้ชมคะเพื่อให้ชัดเจนนะคะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่ไม่ได้ติดตามเราในช่วงแรก
เดี๋ยวเราให้ดูกันแบบชัดอีกทีหนึ่งดีกว่า

ไปพบกับแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ผู้ที่ทำการชนะสูตรพลิกศพคุณ แตงโม ใช่ครับ

ออกมาโอ้โหหัวค่ำเลยเป็นทุ่มนึงอะไรอย่างนี้
มืดเลยเนี่ย ใช่ค่ะแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
ซึ่งก็ได้มีการชี้แจงค่อนข้างละเอียดนะคะ
ว่าทางแพทย์นิติเวศได้ให้ดูภาพ

และอธิบายรายละเอียดสภาพศพของคุณแตงโม
เพื่อที่จะตอบคำถามสังคมในหลายเรื่อง

ถูกทำร้ายร่างกายไหมฟันหักหรือเปล่า
แผลที่ขาเป็นยังไงหลายอย่างเลยนะคะ
คุณแม่คุณแตงโมกับทนายเดชาและทนายกฤษณะนะคะ

นิติเวชชี้แจงผลชนะสูตรละเอียดมากค่ะ

ฟันยังปกติอยู่ครบ
ถึงขั้นคุณแม่ของคุณตังโมพูดเสริม

ว่าฟันสวยฟันยังสวยอยู่

ใช่ค่ะฟันไม่หักนะคะ
ส่วนเรื่องของการทำร้ายร่างกายทนายเดชาบอกว่า
ไม่มีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นค่ะ
ยังไม่มีหลักฐานที่จะบ่งชี้ได้ว่า

ส่วนภาพศพของคุณแตงโมที่หลุดออกมาในโลกโซเชียล
และทำให้คนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับร่องรอยบาดแผลต่างบนศพเนี่ยค่ะ
มันเป็นเพราะว่าเป็นภาพที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดศพนะคะ
อาจจะมีอะไรติดอยู่ที่แผลที่ศพ
คนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าเป็นรอยฟกช้ำ
เป็นรอยถูกทำร้ายร่างกายหรืออะไรก็ตามแต่
ส่วนบาดแผลที่ขาของคุณแตงโม
ขาขวาด้านในเนี่ยค่ะเรานำเสนอข่าวกันมาตั้งแต่ต้น
เราพูดเหมือนกันหมดเลยว่าลึกนะแผลลึกถึงกระดูกเลยนะ
ทนายเดชาบอกว่าไม่จริงนะคะ ไม่ได้ลึกถึงกระดูกค่ะ
สิ่งที่เห็นด้านในแผลคือเส้นเอ็น
แล้วก็เป็นแผลที่เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต
เกิดจากของมีคมแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นของมีคมประเภทไหน
นี่นะคะเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตก็ต้องไปแยกดู
อย่างที่บอกกันไปว่าก่อนนี่คือบนเรือหรือว่าหลังจากตกเรือไปแล้ว
อันนี้ต้องหารายละเอียดเพิ่มเติมครับสาเหตุการเสียชีวิตคือจมน้ำ
อากาศหายใจ แผลที่ขาขวาไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต
ส่วนการเน่าเปื่อยที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมตาข้างซ้ายกับข้างขวาไม่เหมือนกัน
เน่าเปื่อยมันไม่เท่ากันนะคะอืมเพราะว่าส่วนไหนที่เน่าเปื่อยมากกว่า
มันหมายความว่าอาจจะเกิดแผลก็เลยเน่าเปื่อยมากกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ทนายเดชาบอกว่าการเน่าเปื่อยเป็นการเน่าเปื่อยตามปกติ
เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพค่ะ ไม่มีรอยฟกช้ำค่ะ
เรื่องของตาเรื่องของลิ้นที่ตั้งข้อสังเกตจากภาพศพที่เห็นเป็นเรื่องปกติเหมือนกัน
ก็จะมีการส่งร่างคุณแตงโมให้ชนะสูตรรอบสองเพื่อความโปร่งใสเพราะสังคมยังคาใจ
ทางนิติเวชทางตำรวจก็ยินดีนะคะการชนะสูตรอีกครั้งต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือน
ผลการชนะสูตรรอบสองถ้าออกมาใกล้เคียงกันมันก็ไม่มีอะไรที่ส่งผลต่อรูปคดี
แต่ถ้ามันขัดกันสิคะ ถ้าผลการชนะสูตรรอบสองมันไม่เหมือนกับรอบแรกจะยังไง
ก็ต้องขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนจะเลือกไปประกอบสำนวนคดีโดยนำพยานหลักฐานมาประกอบ
ค่ะ ทนายเดชาบอกอีกว่า ตำรวจยังไม่สรุปคดีนะคะ ยังไม่ปิดคดีเร็วๆนี้ค่ะ ครับ
เพราะต้องรอผลการตรวจพยานหลักฐานวัตถุพยานจากผู้เชี่ยวชาญอย่างน้อยๆเนี่ยสิบเก้ารายการ
นำมาประกอบกับสำนวนคดีหลังจากสอบปากคำพยานไปแล้วเก้าสิบห้าปาก
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและคลิปต่างในโลกโซเชียล
ตำรวจถึงขั้นตั้งคณะทำงานมาวิเคราะห์เรื่องของคลิปค่ะ
ส่วนการแจ้งข้อหาเบื้องต้นก็เป็นแจ้งข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่ถ้าพยานหลักฐานมันไปถึงใครได้อีก
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะทนายเดชาบอกว่าอาจจะ
ใช้คำว่าอาจจะนะคะอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งคน
ตอนนี้แจ้งข้อหาแค่สองคนใช่ไหมคะใช่ครับคุณโรเบิร์ตกับคุณปอ
นายเดชาบอกว่าอาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งคนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
ทุกข้อสงสัยที่คุณแม่ถามเนี่ยหมอนิติเวชตำรวจเนี่ยก็ได้ตอบ

แล้วก็ตา ฟันหลอฟันหักนะ นะครับนะบาดแผลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ เราก็ได้ดูได้อะไรต่างๆ ฟันฟันหลอ
แล้วก็ไม่ไม่พบว่ามีการฟันหัก ตามที่เป็น ข่าวทางโซเชียลก็ไม่พบ
ฟันก็ปกตินะ นะครับแล้วก็เรื่องการทำร้ายร่างกายต่างๆเนี่ย ไม่มีเขาบอก
บอกว่าเป็นของมีคมแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดจากใบพัดเรือหางเสือหรืออะไรไม่ได้บอก
เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะ ล่วงล้ำจัญญบันของหมอเพราะหมอไม่ได้นั่งอยู่ในที่เกิดเหตุก็บอก
ว่าเป็นของมีคมแต่ไม่ได้บอกเป็นอะไรแต่ไม่ได้ไม่ได้ลึกไปถึงกระดูก นะมันเป็นอะไรเนี่ย เอ็นเท่านั้นนะครับ บอกไหมครับว่าเกิดขึ้นก่อนหรือหลังเสียชีวิต เอ่อก่อนก่อนเสียชีวิต
แต่ไม่สามารถจะระบุได้ว่าเกิดบนเรือหรือหลังจากตกเรือนะครับ บาดแผล พนักงานสอบสวน
แล้วก็ ผู้การสืบสวนภาคหนึ่งยังไม่ได้สรุปครับ อย่างอย่างระหว่างรวบรวมอยู่ตอนนี้รอผลพอถออีกสิบ
เก้ารายการ แสดงว่าเยอะมาก คือตอนนี้มีสอง นะ แต่ก็อาจจะมีเพิ่มอีก
คนหนึ่งนะถ้าพยานหลักฐานไปถึงนะแต่ก็ต้องรอก่อนรอผลรออะไรเพิ่ม
นะนะครับ รอเพิ่มเพราะเพราะคณะทำงานพนักงานสอบสวนเนี่ยทำเป็นคณะทำงาน
นะอาจจะมีเพิ่ม ส่วนศพของคุณแตงโมจะมีการส่งผ่ารอบสองวันไหนเดี๋ยวต้องปรึกษา
กันก่อนนะคะ วันพุธนี้คุณผู้ชมติดตามนะคะเพราะว่าคุณแม่ทนายความจะไปที่นิติ ครับ
เวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง และแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์จะไปด้วยนะคะ ไปดูผล
การชนะสูตรค่ะ วันนี้คุณแม่ก็บอกว่าให้อภัยทุกคนแล้ว ทุกคนแล้วกระติกก็ด้วยนะคะให้อ ทุกคนเลยนะฮะ
กระติกด้วยคือเมื่อวานได้คุยกันในงานงานไว้อาลัยคุณแตงโม
ค่ะกระติกก็มีท่าทีอ่อนลงมาขอโทษคุณแม่น้ำตาคลอเลยแม่ก็ยกโทษให้
เรื่องของการยกโทษมันเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะเรื่องทางจิตใจแยกกันครับ

ว่าขอฝากถึง

คุณแม่

วจนะคะห้าคนที่อยู่ในเรือเนี่ยค่ะที่ที่ท่านตำ

ครั้งหนึ่ง
นั่นก็เรื่องของน้องโม

แล้ว หมายถึงคุณแม่คิดว่าทั้งห้าคนยังพูดจาไม่ตรงกันใช่ไหมคะ มีส่วนไหนที่ทำให้คุณแม่เหมือน ติดใจอยู่เป็นพิเศษไหมคะ ใช่ค่ะ ประเด็นไหนครับคุณแม่

เรื่องการโกหกไงคะ
ได้คุย คุณแม่ได้มีการพูดคุยอะไรกับคุณ

ถาม แล้วณวันนี้คุณแม่ให้อภัยกติกไหมครับหรือว่า

ใจอยู่ อ่าคือก็เป็น
เรื่องของตำรวจไงคะ

ถามอีก โกหกเรื่องอะไรคะ เรื่อง

น้ำเลยเอาลูกซ้อนท้ายเนี่ย

ค่ะแล้วคุณแม่คุณแม่

เปอร์เซ็นต์ละ

ท่านเป็นผู้พิสูจน์เอง

แสดงความอาลัยเนี่ยฮะ
สุดท้ายนะฮะวันที่สาม ก็

คุณตังโมกับกระติก

เจนแล้วนะฮะที่มาที่ไปต่าง

ใช่เรื่องให้อภัยก็เป็นเรื่องของจิตใจเรื่องความรู้สึก
เรื่องคดีก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการต่อค่ะ
ทางคดีเนี่ยสองคนที่ถูกแจ้งข้อหาคือ

แล้วเรื่องของใบอนุญาตในการขับเรือด้วย